สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ก็มาเจอกันแบบนี้และนี่เป็นเสาร์ที่สำคัญของปี
เสาร์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ สามสิบเอ็ดธันอุ้ย แว่นคุณอะ มันยังไงอะคะ มันมันดูแปลกๆมันมันสะกดยังไงงงๆนะคะ ถูกต้องครับ อะไร ก็แต่งตัวรับปีใหม่ไง ทำไม
ไม่บอกแต่แรกใส่กลับนี่นะ
มันผิดตรงที่แว่นคุณไม่ใช่ผิดที่ตัวคุณ
ถ้าคุณสบายใจคุณทำต่อไปเลยค่ะ
คุณอยู่อย่างนี้นะคุณอย่ากลับมานะ

เอาเอาเปลี่ยนให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
รับปีใหม่แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความไลน์มาได้เหมือนเดิมนะ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดยาวของใครหลายคนเนอะ

หรืออาจจะไปท่องเที่ยวตามที่ต่างก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสแวะทักทายก็คุยกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
เป็นเพื่อนง่ายนะคะในไลน์ก็แอดเพื่อนแอดไทยรัฐแล้วก็แชทมาคุยกันนะ
แต่ว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับภูมิลำเนาหรือไม่รู้จะไปไหนเรามีแนะนำ
งั้นไปดูกันเลยนะครับว่าสถานที่ต่างๆที่สามารถไปเขาดาวน์ในคืนนี้ได้มีที่ไหนบ้างครับ
อยากไปอยากไป ปักหมุดไปที่แรกนะครับผมว่าหลายคนรู้ดีอยู่แล้วอะอะดูเอาสิ
เขาจัดที่บริเวณด้านหน้าลานกิจกรรมของทางห้างครับโอ้โหเขาบอกว่าถ้าไปที่นี่แล้วก็คุณเห็นชัด
ไปยังไงก็ไปถูกแล้วไปได้หลายเส้นทางหลายรูปแบบจะรถโดยสารสาธารณะ รถไฟฟ้า
เรือก็ไปได้ขับรถไปเองก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าใช้สาธารณะดีกว่านะ ถูกต้องครับไปกันนะฮะ
กับงาน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสาม อีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ
พื้นที่ริมน้ำสวยบรรยากาศดีแบบนี้บอกเลยนะคะว่าน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ใครหลายคนอยากจะไปค่ะ
แบบนี้ต้องไปขึ้นฟ้ากันเลย
หมุนติ้ว โอ้โหแบบมุมสูงเห็นวิวกรุงเทพ จริง

แต่ถ้าใครบอกฉันชอบบรรยากาศมีทะเลแนะนำไปที่พัทยาเลยค่ะ
มาจัดเต็มเลยค่ะที่บริเวณท่าเทียบเรือของแหลมบาลีไฮค่ะ
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าไป
คุณดูแล้วกันสวยงามขนาดนี้เขาบอกว่าเริ่มจัดงานตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็น
ถ้าใครได้ลองเห็นวิวมุมสูงของกรุงเทพจากบริเวณตรงนี้แล้วก็
บอกเลยว่าจะติดใจรีบจูงไม้จูงมือไปเลย
ไปเคาน์ดาวน์ข้ามปีกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่แน่ใจนะเขาน่าจะเปิดนะเป็นกิจกรรมที่ว่าการนับเขาดาวข้ามปีบนชิงช้าสวรรค์แบบนี้
เป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มากจริงคุณชิสา
สูงแล้วก็จะได้ชมวิวสวยด้วยนะคะ
เขาน่าจะเปิดนะแต่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันหมายถึงว่าไปลองใช้ชิงช้านี้

ไปถามแล้วแต่เขาบอกเออเดี๋ยวปิดแล้วค่ะ

ฉะนั้นก็วางแผนกันให้ดีหลายที่อยากจะไปเที่ยวกันนะคะ
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยและขอให้มีความสุขในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วย
ปีเก่ากำลังจะผ่านไปแล้วเนาะโอ้ โหบอกเลยว่าปีนี้เราก็เล่าข่าวมามากมายหลายเรื่องเนาะ ใช่
โอ้โหงั้นไปดูกันเลยวันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ
กับข่าวที่ว่าชวนหัว

หนุ่มคนนึงค่ะไปกินข้าวมันไก่แต่ด้านลืมกระเป๋าทิ้งเอาไว้

สุดท้ายกลับมาเอาปรากฏว่าโดนตำรวจรวบตัวซะอย่างนั้นค่ะ
ทำไมต้องโดนรวบตัวเดี๋ยวฟังเรื่องราวนี้

เออคือหนุ่มคนนี้นะคะเขามานั่งกินข้าวที่ร้านข้าวมันไก่แล้วเขา
กระเป๋าเอาไว้ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยมียาบ้าอยู่ นี่ไงทางลูกจ้างเจ้าของร้านของร้านข้าวมันไก่เขาเห็นเขาก็เลยโทรแจ้งเลยค่ะ โทรแจ้งคุณตำรวจให้มาตรวจสอบ อ่านั่นไง เออ
คุณตำรวจมาดูแล้วอะใช่แน่เลยก็เลยซุ่มรออยู่
จังหวะนั้นแหละค่ะเจ้าของกระเป๋านึกขึ้นได้ว่าเอ้าลืมกระเป๋า
ก็เลยกลับมาที่ร้านข้าวมันไก่มาขอรับกระเป๋าคืนนะคะ
สุดท้ายค่ะช่วงที่เอากระเป๋าไปเนี่ยตำรวจก็เลยมารวบตัวเอาไว้ทันที
โอ้เรียกว่าซวยจริงแต่แต่ก็ถูกต้องแล้วแหละ
ก็คุณเสพยาบ้าคุณมียาบ้าไว้ในครอบครองมันผิดกฎหมายนะคะ
ต่อให้ตำรวจจับไม่ได้วันนี้วันหน้าก็ต้องโดนอยู่ดี
เออจริง เนี่ยฮะอาจจะคิดซะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมก็ได้นะ
ในเมื่อทำไม่ดีสุดท้ายสิ่งไม่ดีมันก็พาเราไปเจอกับคุณตำรวจแบบนี้นี่แหละครับ
ค่ะเรียกว่ากำตำทันเลยทันทีนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันและยาเสพติดนะ

มาเรื่องนี้กันบ้างเจ้าของบ้านหัวปวดเลยครับ
ไปเจอกับโจรรายนี้งัดเข้าบ้านเขาไม่พอไปนอนเล่นในบ้านสบายใจเฉิบเลยครับ
อ่าเนี่ยจับนอนตัวยาวอย่างนี้เลย โอ้โห
นายคนนี้เป็นโจรนะงัดเข้ามาในบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาก็ตกอกตกใจเลย
แจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านมาช่วยหน่อยสิใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้าน

อะจับได้แบบนี้แล้วนายคนนี้ยังอ้างข้างๆ

แล้วเขาเป็นใครมาทำไมที่บ้านหลังนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ศาล

เอามายึดบ้านบ้านหลังนี้โดนยึด

โอ้โหคุณมาจากศาลไหนเนี่ย

โอ้โหแบบนี้เนี่ยไม่ได้เลยค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปีใหม่แบบนี้
รีบเลยไปเข้าโครงการฝากบ้านไว้กับคุณตำรวจดีกว่า
บางครั้งบางคราวปล่อยบ้านเอาไว้เพราะเราออกไปเที่ยวถูกไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดบ้านให้ดีถูก
มั่นใจให้ว่าปลอดภัยแล้วถึงจะออกไปข้างนอก
โครงการฝากบ้านไว้กับคุณตำรวจเขาก็ยังมี
มีทุกปีเลยนะคะก็นี่แหละเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงนะคะ
ส่วนคุณตำรวจเนี่ยก็ไม่ไหวหัวจะปวดอีกแล้วค่ะ
เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงน่าจะหลอนยาหรือยังไงนะ
อาการคุ้มคลั่งถือมีดด้วยค่ะ
แต่สุดท้ายสยบลงได้เพราะเหตุการณ์นี้ค่ะ
และเรื่องนี้ก็จบลงที่สำหรับอาหาร

จะกินข้าวเออก็หิวอะ
แต่ที่เห็นคลุ้มคลั่งแบบนี้ไม่ได้คลั่งหิวนะคะ

แต่ว่ามันเป็นช่วงอาการที่แบบกึ่งหิวด้วย

อารมณ์โมโหเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายนะคะคุณตำรวจก็ต้องบอกว่าอาใจเย็นๆก่อนทาน ข้าวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปบำบัดรักษาสงบสติอารมณ์นะ สุดท้ายนะคะก็ให้กินอิ่มท้องกันก่อนแล้วค่อยดำเนินคดีกันต่อไป ไม่ว่าจะ เออจะ ติดยา หรือเปล่า ครับ อืม จริง กิน เข้า กิน เข้ากินเข้าแล้วค่อยไปเข้าคุก เพราะ ว่าเรื่องของเรื่องเขาเจออุปกรณ์ด้วย

จะอร่อยแซ่บขนาดไหนติดตามในช่วงสบัด รอบ กรุ ง สะบัด รอบ กรุง วันหนึ่งใช้ปลาหมึกประมาณ หนึ่งร้อย โลนะครับ ขายหมด หกร้อยถึงเจ็ดร้อย
ลูกค้ามาประมาณเที่ยงอย่างนี้ครับยังไม่เห็นปลาหมึกเลยสักไม้เลยลูกค้าก็มายืนต่อกันแล้ว สวัสดีครับผมชื่อนายจิรเดชพรหมแก้วนะครับ
เจ้าของร้านหมึกย่างลุงเดชนะครับ เปิดมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ หลักๆก็จะมีประมาณ สาม อย่างครับ

อันนี้เป็นตัวไข่ครับเป็นปลาหมึกกล้วยเก้าสิบบาทครับ
แล้วก็มีไข่ปลาหมึกกล้วยสามสิบบาท
แล้วก็มีเนื้อเล็กเป็นเนื้อรวมครับยี่สิบบาท
แล้วก็มีเอ็นปลาหมึกครับยี่สิบบาทครับ
แล้วก็มีหนวดปลาหมึกกระดองครับ หนึ่งร้อยบาท
ถ้าจะเป็นขายดีสุดก็จะเป็นเอ็นครับ
เอ็นจะมีประมาณแปดสิบไม้ต่อวันครับ

ถ้าเป็นปลาหมึกที่ร้านจะเลือกเอาส่วนที่ใหญ่ที่สุด

ตัวไข่อันนี้ก็คือไซส์
เลือกไซส์นี้เพราะว่าที่ร้านขายประมาณราคานี้อยู่แล้ว
ส่วนไข่ก็เป็นไข่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เราจะขึ้นมาจากถังแล้วก็มาหมักก่อน
ใช้ซีอิ๊วดำหมักให้ได้สีแล้วก็ให้มันไม่คาวครับ
แล้วเราก็จะเอาไปแบบไปผิงไฟนิดนึงให้มันแบบตึงครับ
มันจะได้สวยเวลาวางหน้าร้านมันจะได้สวยครับ

แต่ว่าที่ร้านเน้นไฟแรงก็เพราะว่าต้องทำเวลากับลูกค้าครับ

อันนี้เราก็ต้องแบบคนย่างก็ต้องมีสตินิดนึงก็ต้องแบบกลับบ่อยอย่างนี้ครับ

เนื้อมันก็จะแบบหนึบอะครับ
มันจะไม่แบบว่าขาดยุ่ยเลย
ก็จะแบบให้เราได้เคี้ยวนิดนึงอย่างนี้ครับ

น้ำจิ้มนี่ก็สูตรนี้มานานแล้วครับ

แล้วก็โรยด้วยกระเทียมแล้วก็ผักชีครับ

จากน้ำจิ้มจะรสเด็ดแล้วเราให้น้ำจิ้มเยอะมาก
ลูกค้าก็สามารถขอเพิ่มได้อย่างนี้ครับ

รุมตลอดทุกวันแล้วก็รุมจนกว่าจะหมดทุกวันครับ

ตั้งแต่หน้าร้านยังหลังร้านอย่างนี้ครับวน

เป็นลูกค้ามาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ

น้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ปลาหมึกสดค่ะ

ราคาจับต้องได้ไม่ไม่แรงค่ะ

มีสองสาขานะครับมีสาขาพันทิพย์

ร้านเปิดสี่โมงเย็นครับ

แล้วก็หยุดวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์ครับ
สามารถติดต่อได้ทางเบอร์

ขายถูกแล้วก็อร่อยสดใหม่ทุกวัน
ครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ

แถวพันทิพย์พันทิพย์งามวงวานอะ

แต่ถ้าใครอยากจะสังสรรค์ด้วยการปิ้งย่างหมูกระทะ
หมูกระทะนี่ก็ทีเด็ดกับงานปาร์ตี้
ถูกต้องชาบูก็ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ต้องเตือนอย่างนี้นะว่าถ้าใครประมาทกินหมูดิบ
หมูที่ปรุงไม่สุกหรือว่าใช้ตะเกียบคีบ
หมูดิบแล้วมาเข้าปากเนี่ย อันตรายอาจจะเป็นโรคดังต่อไปนี้ค่ะ
เตือนกันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะคุณผู้ชม
สายชาบูหมูกระทะขอให้ฟังเลยค่ะ
ก็ต้องขอย้ำเตือนถึงเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัยนะ
ถ้าหากว่าคุณประมาทแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคดังต่อไปนี้ค่ะ
อย่างแรกคืออาหารเป็นพิษติดเชื้อในลำไส้
ก็คือการกินอาหารสุกดิบลวกไม่สุกปิ้งไม่สุกนี่นะคะ
หมูที่มีเชื้อโรคเนี่ยมันอาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้
ติดเชื้อในลำไส้ทำให้อาหารเป็นพิษท้องเสียท้องร่วงค่ะ
อย่างที่สองก็คือพญาติตัวตืดหมูนะ
แน่นอนล่ะค่ะอาหารที่ดิบแบบนี้โดยเฉพาะหมูก็จะมีพญาติอยู่นะคะ
พญาติตัวตืดหมูเนี่ยจะทำให้ปวดท้องคลื่นไส้เบื่ออาหารท้องร่วงเรื้อรัง
จนบางทีนะรุนแรงถึงขั้นว่าพญาติขึ้นสมองเสียชีวิตเลยนะคุณ

ดังนั้นให้ระวังให้ดีค่ะต้องกินสุกเท่านั้นย้ำว่าต้องสุกเท่านั้นค่ะ
ที่สามที่เสี่ยงเกิดขึ้นได้คือเชื้อไวรัสตับอักเสบอีค่ะ
การที่เราใช้ตะเกียบคีบหมูดิบแล้วเอาไปปิ้งย่าง
แล้วเราก็คิดว่าเออมันก็คงโดนความร้อนตะเกียบก็คงจะปลอดภัยแล้ว
แต่จริงมันอาจจะมีเชื้อโรคที่แฝงอยู่นั่นก็คือเชื้อไวรัสตับอักเสบอีนะคะ
ซึ่งการติดเชื้อในคนส่วนใหญ่มักจะไม่รุนแรง
แต่มันอาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังจากไวรัสนี้ก็ได้

โรคที่สี่ที่มาเตือนกันคือโรคไข้หูดับ

ใช่ค่ะเกิดจากการที่กินหมูดิบหมูสุกดิบนี่แหละนะคะ
ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ปวดหัว
ถ้ารักษาไม่ทันเนี่ยจะเกิดสภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบตามมา
นี่เห็นไหมจากการกินของที่เราชอบ
แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจในเรื่องของความสุขความสะอาดมากพอ
งั้นฝากเตือนนะชาบูหมูปิ้งย่าง อะไรแบบนี้เนี่ยนะควรจะใช้ตะเกียบแยก ค่ะอ่า
แยกเลยอันนี้ใครทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีต่อไปขอให้มั่นใจในส่วนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แหละเราห่วงใยแล้วก็อยากจะย้ำเตือนกันตรงนี้นะคะ
อยากให้กินหมูกระทะและชาบูอย่างมีความสุข
และจะได้กินแบบนี้ไปทุกปีเลย
คุณผู้ชมฮะวันนี้น้องจูด้งจะพาไปเที่ยวไปที่สาแก้ว
จะพาบุกป่าฝ่าดงเดินป่าปีนผาลอดถ้ำที่จังหวัดสะแก้ว

จริงไปติดตามกันเลยในช่วงสะบัดทั่วไทย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสะแก้ว
และต้องบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมาก
ถ้ำเพชรโพทองและถ้ำเพชรหาดทรายแก้วครับคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปเราอยู่กับพี่โกแล้วนะครับ

เป็นคณะกรรมการที่จะพาเราไปวันนี้คุณผู้ชม

ไปร่างกายพร้อมแล้วฮะไปกันเลยครับไป

พี่โกครับอันนี้เราเดินมาสักพักแล้ว
แต่ผมอยากรู้ว่ากว่าจะถึงถ้ำมาใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่โก

แต่ว่าระยะทางอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตร

ลักษณะทางตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชันนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นความดันโรคหัวใจ
ไม่แข็งแรงอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าดีกว่าเนาะ
เส้นทางต่อไปจะเริ่มชันขึ้นแล้วฮะ
เมื่อกี้เรายังขึ้นแบบสบายๆสังเกตว่าจะเริ่มมีเชือกมีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมครับ

จากบันไดปูนเรียบๆตอนนี้ฮะสังเกตครับเป็นหินแล้วนะฮะ
ขึ้นค่อนข้างลำบากแล้วนะฮะแนะนำเลยว่าต้องก้าวอย่างระมัดระวังนะครับ
ไม่งั้นลื่นลงนี่ยาวเลยนะครับคุณผู้ชมไปไปต่อกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมจุดแรกที่พี่โกบอกคือผาหินเทินนะฮะ

คือมันไม่ใช่หินก้อนเดียวกันคุณผู้ชมเห็นไหม
อารมณ์เหมือนแบบใครจับโปะวางกันอะจริงแต่จริงมันไม่ใช่
คนละก้อนกันเป็นหินที่เขาเทิร์นตามธรรมชาติ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งวิวที่เราเห็นตอนนี้

นี่เป็นอำเภอสำเภารูนจังหวัดพระตะบอง

โอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันต่อครับคือ

เพื่อจะไปโรยตัวทำกิจกรรมแบบ adventure นิดนึง
ไปอยากรู้แล้ว ครับไปเลยไปครับ

ตอนนี้เราอยู่ที่จุดโรยตัวผาคู่แล้วนะครับ

จากตรงนี้ไปถึงข้างล่างมันจะประมาณสามสิบเมตรนะครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยครับ

เวลาตั้งท่าเราก็ตั้งขาห่างๆกัน

ถ้าเท้าชุดนี้มันจะเซเป็นตัวข้างหลังนะครับ

ทำไว้เอ๊ดีครับดีท่าสวยครับท่าสวย เรื่อย

คุณผู้ชม เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวไหมครับ
เฮ้ยอย่ามองข้างล่างเป็นอันเด็ดขาด

นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้ใกล้จะถึงข้างล่างแล้วฮะ

จุดโรยตัวผาคู่นะฮะเมื่อกี้เราลงมาแล้ว

สี่ห้า โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันไปว่าจะเสียว ขนาดไหนครับ ครับ ไปครับไปครับ
คือตรงนี้มันแคบมากคุณผู้ชม
พอแคบแล้วทำตัวไม่ถูกฮะ

คุณผู้ชมไปแล้วนะครับ
สุดยอดคุณผู้ชมครับมันมากตรงนี้
มันมีความมืดและแบบท้าทายมากๆครับคุณผู้ชมครับ
มีความลื่นมันมีความ control ยากอยู่ฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าถ้ำเพชรโพทองแล้วนะครับ
เราอยู่กับพี่ต้นเจ้าหน้าที่ประจำที่นี่นะครับ

ลักษณะที่เราเห็นข้างหลังผมก็คือถ้ำเพชรโพทองนะครับ
ความยาวของถ้ำหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับจะแบ่งเป็น ห้าห้อง อืม
ห้องนี้ชื่อว่าประตูสู่ถ้ำเพชรเดี๋ยวเชิญตามมาเลย

ครับ อันนี้คือห้องแรกใช่ไหมฮะ

โอ้นี่คุณผู้ชมเริ่มเห็นแล้ว

แบบแห้งๆคุณผู้ชมมันไม่ได้เปียกจับได้ปะ
จับได้เลยนี่มันจะเป็นชื้นๆเปียกๆอยู่

คือเวลาโดนแสงปุ๊บมันก็มีความสวยนะคุณผู้ชมนะ

เขาถึงเรียกว่า เขียวมรกต เขียวมรกต

นี่ครับตรงนี้จะอยู่เป็นใจกลางห้องเขียวมรกฏครับ

แต่ห้องนี้มีคุณสมบัติพิเศษอยู่อีกสองอย่าง

นี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ

บันไดครับเราจะเป็นจุดที่เย็นที่สุดของถ้ำเรา

รับลมตรงนี้แล้วชมเพชรกัน

ดูฮะโอ้ย นี่
มาข้างบนนี้หมดเลยครับนี่นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องที่
สี่ครับห้องมุกประดับเพชร มุกประดับเพชรครับคุณผู้ชมครับตามมาเลย นี่แหละครับตรงนี้คือห้องมุกประดับเพชร
เราจะเห็นใบโพทองเยอะที่สุดที่ห้องนี้นะครับอยู่ด้านหลัง
อะคุณผู้ชมเหมือนใครเอาสีมาแต้มแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
นี่คือปรากฏการณ์จากธรรมชาติ

นีวิทยาเข้ามาสำรวจเขาบอกว่าเป็นทะเลเก่า

นี่นี่นี่อันนี้คือความลับของห้องนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นซากฟอสซิลของพระพึ่งทะเล

ซึ่งนักธรณีวิทยาเคยเข้ามาดู แล้ว ใช่เข้า มาสำรวจ
เอาละครับพี่ต้นไปห้องสุดท้าย

อาจจะมีสิ่งลี้ลับอยู่คุณผู้ ชมใช่ ครับ

แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เกิดขึ้นเองตาม
รมชาติอีกเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนพญานาคเกาะนะครับ แล้วก็หย่อนหัวลงมา
ซึ่งน้ำที่ได้ยินเสียงน้ำหยดนี่คือออกจากปากพญานาคนะครับนะ
แล้วหยดลงมาหินก้อนนี้ครับเกิดตะกอนใหม่ขึ้นมาอีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนออกจากถ้ำ ใช่
เราพบอีกหนึ่งช่องทางอัน นี้คือใช่ครับ

เอียงครับแล้วเราก็ต้องเอียงตามถ้ำ

นี่เขาลงมาแล้ว

ถ้ำเอียงเนี่ยควรพกไฟฉายสักนิดนึง

แต่สำหรับคนที่มาเที่ยวคือถ้ามีไฟก็สามารถเข้ามาได้
เอาละครับพี่ต้นตอนนี้เราออกมาหน้าถ้ำแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมาเที่ยว
ก็สามารถมาเที่ยวถ้ำเพชรโพทองได้ทุกวันนะครับ

โอ้โห ลุยสุดๆไปเลย จริง
เออนะใครอยากจะตามผจญภัยกับน้องจูด้งก็ติดตามกันได้แบบนี้ในสบัดทั่วไทยนะ
แต่ถ้าใครเฝ้ารออยู่ว่าพี่ดาวเนี่ยจะพาเราลัดล็อกไปเที่ยวที่ไหน

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดลุยเหมือนกันค่ะ
จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว โอ้คุณชนะค่ะมาถึงวันสุดท้ายของปีดิฉันก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะแบบอุ้ยมันหมดปีไปอีกแล้วอะ แต่เราก็ยินดีที่ได้ เนาะแป๊บเดียวเองอะ
ความสุขสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมตลอดทั้งปีเลยค่ะ และข้อความจากคุณผู้ชมก็สร้างความสุขให้กับเรายังส่งกันมาได้ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ เอาล่ะในช่วงนี้นะฮะน้องดาวสุภัสราจะพาเราไปเที่ยว ค่ะ
เพราะน้องดาวเขาเนี่ยพาเราบุกตะลุยช้อนชัยใสไปตามที่ต่าง

เขาจะบุกไปตามชุมชนไง
แล้วล่าสุดเขาไปนี่เลยที่จังหวัดเพชรบุรี

ไปยังชุมชนบ้านบางขุนไซ
ถามว่าไปทำอะไร ไปเจอกับอะไรบ้าง นั่นน่ะสิ
ติดตามกันเลยในช่วงชุมชนต้องแช ร์ ชุมชนต้องแชร์สวัสดีค่ะ อู้ปิดหน้าปิดตาใครกันนะ
ดาวเองค่ะ ดาวสุภัสราถ้าเจอดาวที่ไหน สนุกสนานที่นั่นแน่นอนค่ะ วันนี้
พาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยมาดูวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี

ตามไปเลย ไปผจญภัยอยู่แล้ว

คุณผู้ชมคะ ชุมชนบ้านบางขุนไทรแห่งนี้
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน
มาตั้งรกรากที่นี่ตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลายนู้นเลยค่ะ
ด้วยความที่เป็นชุมชนติดกับทะเล
วิถีชีวิตจึงมีความผูกพันกับทะเลค่ะ
ยึดอาชีพทำการประมงเป็นหลัก
ไม่ว่าจะเป็นการหาปูหาปลาหาเคย

และที่สำคัญคือการหาหอยเสียบ
แล้วนำไปแปรรูปเพื่อออกจำหน่ายค่ะ

ไปเรียนรู้วิถีของชุมชนแห่งนี้พร้อมกับดาวเลยจ้า
เลิกงามยามดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม

ย นึกว่าจะไม่ติดแล้ว
คุณผู้ชมตรงนี้นอกจากมีนกแล้วนะคะ
มันมีค้างคาวแม่ไก่ด้วยพี่เขาบอกนู่น
ทำไมมันไม่ร้องกระตากกระตากเหมือนแม่ไก่

เกิดอะไรขึ้น ใครจะมาช่วยหญิง

จะดีเหรอคะเป็นคนใจง่ายไปเลยนะคะ

พี่เขาก็ใจดีมาเจอกลางทางพอดีเนาะพี่

ไปค่ะพี่ไปกันเลย

เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเตรียมอุปกรณ์เก็บหอยดีกว่าครับ

พื้นที่ตรงนี้ที่หาหอยเนี่ยค่ะ
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นที่ยังไงคะ อ่า

ที่ว่าเป็นทะเลโคลนนะครับ โอเค

ลุยกัน อันนี้เป็นกระดานจีบหอยนะครับ

ที่นอนลาบบนไม้นี่ไปได้เลยครับ
นอนราบเหรอคะแล้วน้ำตกล่ะคะน้ำตกล่ะคะ น้ำตกล่ะคะ

ข่ง อ่าใช่ครับใช่ อ๋อ นี่เหรอ เจอแล้วหอยหนึ่งตัวหอยเสียบ

เราจะใช้ขาถีบเพื่อดันกระดานให้ไปข้างหน้าครับ

เฮ้ย ทำได้แล้ว

เดี๋ยวพาไปเก็บหอยกัน
โอเคครับ ยังไงก็

หอยเสียบเนี่ยเขาจะอยู่ในดินก้อนแข็ง

อันแน่ได้อีกแล้ว
นี่นี่น้ำกำลังขึ้นแล้วนะ

ปางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลง

น้ำขึ้นนี่เขาใช้เวลานานแค่ไหนคะ?

น้ำขึ้นนี่คือทำไมถึงเก็บไม่ได้
ก็มันจะลึกอะครับ ตรงนี้ขึ้นสูงสุดก็ประมาณสัก สอง เมตรอะครับ
อ๋อไม่ใช่ ไหวไหมเอ่
อีกครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้จะขึ้นสองเมตร โอ้ไปไปไป ใช่ครับ

น้ำขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บไม่ทันนะ
การและเวลาขณะนี้ได้เหมาะสมแล้ว
และปริมาณหอยของเราก็ถือว่าได้เยอะ
หมายถึงของพี่เขานะได้เยอะ
หอยพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหอยเสียบหอยตลับแล้วก็หอยแครง
จากวันนี้เราจะไปทำอาหารกันแล้ว

เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เป็นอะไรครับ
อยากจะปิดไว้เป็นความลับไม่อยากบอก
ที่เราจะไปทำจะเป็นเซอร์เนจิก เฮ้ย
Signature ครับ เออ signature นั่นแหละค่ะ
คุณป้าเจอแล้ว คุณป้าสวัสดีค่ะ
โอ้

ดั้งเดิมค่ะ ดั้งเดิม

คุณป้าวันนี้คุณป้าจะพาทำอะไรก่อน
เอาไปแกะแล้วก็ถึงจะเอาเนื้อไปตาก

คุณผู้ชมแกะหอยเหมือนจะง่ายเหมือนจะยาก

ขั้นตอนแรกเลยก็คือการแกะหอยนะคะ
คุณป้าคะการแกะหอยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ?

ใส่เฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ
แกะหอยแบบนี้ดึงแงะอย่างนี้นะ

ก็ประมาณห้าหกสิบปีแล้วนะจริงฉันเจ็ดสิบสองแล้ววะ
อุ้ยตายแล้วไม่ จริง อะจะสาว มาก สวย ยังสาวไหมล่ะ สวยไหมอะ

ค่าชม

แล้วก็แงะออกเออค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันแตก

ถ้าเราไม่แช่ตอนตากเนี่ยหนวดมันจะไม่แบน
แต่ถ้าเราใส่ในน้ำหนวดมันก็จะนี่
มันจะแบนคุณป้าขั้นตอนการตากนี่ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างคะ มันจะแบน
เรื่องหนวดอย่าให้หนวดมันหุบเข้าไปนี่ให้หนวดเป็นแบบนี้นะ
โปรดติดตามตอนตอนต่อ
จากนี้ไปคุณผู้ชมจะได้เห็นการใช้แรงงานผู้สูงอายุ

เอาหอยไปตากในฐานะที่หนูมาถึงบ้านป้าแล้ว

โอ้ย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ที่ไหนได้มากัดคนหน้านึง
ตอนนี้เรามาถึงลานตากหอยนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมนี่เราเพิ่งเอามาตากนะ
ยังเห็นว่าเป็นขาวใสแบบนี้
แต่เห็นฝั่งกระดูนตากแล้วสักพัก

สีอย่างนี้แหละมันเหมาะแล้วมันกินได้แล้วเนี่ย
ที่ตากเสร็จเรียบร้อยพร้อมทอดเนาะคุณป้าเนาะแบบเนี้ยเอาไป

เอาไปทอดบางคนก็ไปแกงใบมะขาม
ฟังคุณป้าพูดแล้ว หิวละหิวละ

มาทำกับข้าวค่ะ เดี๋ยวคุณแม่พาทำ
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ ปียเพนค่ะ
จะพาทำกับข้าวสองอย่างด้วยกันแต่เมนูที่สองเก็บไว้ก่อน
เมนูแรกก่อนเลย หอยเสียบผัดฉ่า หอยเสียบผัดฉ่าค่ะ
พร้อมค่ะกระทะพร้อมอุ้ย
แม่หนูขอโทษด้วยนะ หนูว่ามันคนไม่เอาถ่าน เพราะว่ามันร้อน จะดีเหรือแม่โว้ยไม่ได้ค่ะ ไม่เอาถ่านนะคะ เราเอาไว้ทำกับข้าวก็พอ เอาซะหน่อยนะคะ
ค่ะเหลืองแล้ว แล้วก็ใส่พวกซอสปรุงรสได้เลยค่ะ
นี่คือวัตถุดิบสดที่เราไปหามา
เป็นไง เป็นไง อืมดาวลุงนี่แม่ทำเองดีกว่านะจ๊ะ
แต่อันนี้คือเมนูแรกเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เมนูต่อไปเขาบอกว่าเป็นเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์

เป็นไงคะแม่ หนูขูดมาตั้งนาน

กว่าจะสวยเซ็กซี่ผมปลิวได้ขนาดนี้
ต้องขอขอบคุณโปรดิวเซอร์และพัดลมค่ะ
โอ้ดูท่าแล้วดาวไม่ไหวนะลูก

แม่ก็เลยบอกให้บอกสิ

หอยแคงยำสูตรโบราณพิเศษตรงไหนนะแม่

ใส่หอมมะม่วงน้ำตาลเคี่ยว คนก่อน

นี่แหละค่ะคือสูตรเด็ดสูตรโบราณมะพร้าวคั่ว

ใส่มะพร้าวคั่วเพราะว่ามันจะได้หอมแล้วก็มัน
แม่สูตรดั้งเดิมของที่นี่รสชาติมันต้องเป็นยังไงคะ

ยำหอยแครงสูตรโบราณใส่มะพร้าวคั่ว
หากินที่นี่ได้ที่เดียวเท่านั้น
สนุกมากคุณผู้ชมสำหรับการเข้ามาบุกเข้ามาตะลุยชุมชนบ้านบางขุนไซ
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ค่ะ
วันนี้สวีดับสวัสดีค่ะ

แหมคนนี้เจ๋งจริงเลยนะคะ
ส่วนคนนี้หนูห่วงค่ะ
หวงแบบไหนห่วงเพราะอะไร
เดี๋ยวกลับมาตามตอบแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มาดูเรื่องราวที่ว่าน่ารักจริง

ก็คือผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่กับสาวน้อย
แต่แฟนตัวจริงของผู้ชายคนนี้ดันมาเห็น
ถามว่ามันจะเกิดภาพน่ารักได้อย่างไร

สบัดข่าวเด็ก
เอาเถ

ผมบอกแล้วมันเป็นภาพน่ารักจริง

พอหนุ่มคนนี้นั่งอยู่แล้วสาวน้อยเนี่ยติดอกติดใจซะแล้ว

คนนั้นน่ะแฟนตัวจริงนะเสื้อแดงน่ะ

น่ารักจริงดูแล้วต้องดูอีก

เรื่องต่อไปทำเอาคุณพ่อถึงกับสะดุ้งเลยค่ะ ทำไมครับ?
คุณลูกคนนี้แบกอุปกรณ์มาน่ะปลุกคุณพ่อแต่ปลุกยังไงสะดุ้งกันทั้งบ้านเลย

เวรแล้วเวรแล้ววิ่งหนีเอ้า

จะอยู่กันยังไงเนี่ย จะอยู่ยังไงล่ะไอ้หนู
โอ้โห ปลุกแบบนี้นี่หู ไม่ไหวหูแตกแน่นอน
แม่คงไม่ใช้ให้ลูกไปปลุกพ่อหน่อย
บอกว่าหาอุปกรณ์บ้านไปปลูกพ่อหน่อยลูก

ก็คือเอากระทะกับตะหลิว อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้าน เออ
หาได้ง่ายไม่ต้องซื้ออะไรราคาแพง
ไปถึงปุ๊บเอากระทะเลยค่ะครอบหัวคุณพ่อ
ตามด้วยตะหลิวตีเข้าไปดังอย่างแรง
เม้งอุ้ยได้เวลาพระฉันเพลแล้ว
โอ้ยพ่อก็ตื่นขึ้นมาแบบนี้สิคะ
สุดท้ายก็เป็นภาพความโกลหนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าบทจบสรุปตอนท้ายของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าลูกอยู่กับพ่อในห้องสองคน
ดีนะภาพนี้เราได้มาจากเมืองจีน

ผมว่าน่าจะเป็นคลิปในต่างประเทศของแถวฝั่งฝั่งจีนเขาอะเนาะ
นี่เลยค่ะอยากเข้าไปดูต่อนะคะ
คูวิตติ
อ่านถูกอ่านผิดขออภัยค่ะ

เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเล่นสัญญากันไว้แล้ว

เขาบอกว่าเครื่องสั่นสลายไขมันเนี่ย

เหรอคะ ดูสิว่าจะสั่นสลายไขมันยังไงฮะ
นี่ดูดิเวลามันสั่นอย่างนี้แล้วพูดอะ
เสียงก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นลูกคอ เสียงสั่นสะท้านขนาดนี้โอ้ยมันสุดยอดจริง เออแต่ผมไม่ได้

เครื่องสั่นสลายไขมันแบบนี้มานานมากแล้วนะ ผมไม่แน่ยังมีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่า ดิฉันเห็นมันมีการพั
ฒนานวัตกรรมมาเป็นลักษณะเข็มขัดอะไรอย่างนี้ก็มีนะ

เทือนให้ละลายไขมันอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงอะใครที่สนใจนะครับ
ถ้าโทรมาตอนนี้คุณจะได้รับเด็กคนนี้กลับไปเลี้ยงด้วยเป็นโปรโมชั่น
คุณอย่าเพิ่งไปรีบขายเครื่องสั่นไขมันกับเขาไม่เกี่ยวกันเลย อ้าวยังไงซะขอ
ขอบคุณภาพสนุกๆนี้นะฮะจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่า เบเบพิมชนกครับ ค่ะเรื่องต่อไปนี้ทำให้คุณแม่ถึงกับต้องกุมขมับ
อีกเหมือนกันนะคะคุณชนะเมื่อคุณพ่อเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่า

ค่ะ บิ๊กได้ให้ลูกกินไอติมหรือเปล่า บิ๊ก ไม่มี
ลูกกินไอติมเหรอ กิน กินได้ไงล่ะ ไอติมไหนล่ะไอติมอะ ไหน ทับทิม
ไม่ได้กินจริงคุณจะเชื่อไหมล่ะว่าไม่ได้ให้ลูกกินไอติมจริง

เออใครจะให้ลูกกินไอเต็มมันหวาน

หวานเกินไม่ดีต่อเด็ก หันหน้ามาดูซิ
อะก็ดูดิ ไม่ได้ให้กินแต่แต่เลียเต็มปากเลย
โอ๊ยเลอะเทอะหมดอะลูกช็อกโกแลตนะลูก ปาก
ปากนี่ริมฝีปากนี่โอ้โหสวยมากเลยนะ
เป็นแบบลักษณะกำลังเป็นเทรนด์ปากเบิร์นหน่อยนิดนึง

โอ้โหเชื่อว่างานนี้คุณพ่อคงไม่รอดนะคะ

ขำจริงดิฉันว่าคุณพ่อก็ขำคุณแม่ก็ขำ
แต่คนที่จะขำไม่ออกที่สุดคือคุณพ่อนี่แหละ
นะคะบอกแล้วว่าบางทีเลี้ยงลูกนี่อย่าไว้ใจพ่อมากนัก
เพราะพ่อเขาชอบตามใจลูก
ถูกไหมคะ

เห็นกี่ทีก็ขำ ขอบคุณติ๊กต๊อกด้วยนะ

ยาวไปยาวไปเกี่ยวกับเรื่องของเด็กอนุบาล
ปีนี้เขาบอกว่ามีเพลงเพลงฮิตของเด็กอนุบาล
ที่ว่ากันว่าเป็นเพลงชาติของเด็กอนุบาลเลยนะ

แล้วเขาไปคุยกับโจ๊กบี

ลองฟังดีคุณจะรู้ว่ามันคือเพลงอะไร

ประสานเสียงร้องพร้อมกันขนาดนี้เออ

น้องเขายังร้องชัดกว่าคุณเลยนะคะ

เรียกได้ว่าดังคันข้ามรุ่นเลย

วัยรุ่นฟันน้ำนมอย่างน้องเด็กอนุบาลนี้ก็ยังร้องได้อะ
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าตอนไปทัศนศึกษาเพลงนี้ก็ดังเหมือนกันนะ

บนรถก็มีแล้วตอนไปทัศนศึกษาอย่างนี้ก็มี
โอ้โหคือก่อนที่จะทำกิจกรรมอะไรต้องมารวมตัวกันร้องเพลงนี้ก่อน
อ เรียกได้ว่า คนที่เขาไปดูมันไม่ได้มีแต่เด็กอย่างเดียวไง
ชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวเขานั่งอยู่ด้วย
เขาต้องหยิบมือถือมาถ่ายเพราะเขางงว่าเด็กกลุ่มนี้ร้องเพลงอะไรกัน
ตอนแรกนึกว่าร้องเพลงชาติโอ้ประเทศไทยเพลงชาติเป็นแบบนี้เหรอ
ส่วนนี้ในโรงยิมที่เป็นกีฬาสี ก็ยังร้องเพลงนี้อีกเหมือนกัน
โอ้โหเพลงนี้มันฮิตจริง
โอ้โหแล้วพอ เอาคลิปนี้ไปผสมผสานกับเพลง
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย กลายเป็นว่าสร้างยอดวิวได้ดีนะ ค่ะ

คนเขาชอบฟังเพลงนี้แล้วชอบดูคลิปแบบนี้ไปด้วย
แต่พอมาเป็นในเวอร์ชันของเด็กอนุบาลในหลากหลายกิจกรรมและหลากหลายสถานที่

ร้องเพลงดังฮิตแบบนี้มาสร้างความสุขให้กับพวกเราชาวไทยในปีนี้นะ

เป็นเรื่องราวแห่งความสุขนะได้ดูกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะคุณชนะ
อ่าวันนี้มีแต่สิ่งดีจริงคุณชิสา
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงที่บ้านให้ได้รับทั้งความสุขสนุกสนานแล้วก็สิ่งดีค่ะ
แต่ว่าคู่กัดสะบัดข่าวของเราเนี่ยนะยังอยู่สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมต่อ

เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมสี่โมงเย็นนะคะเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกทุกท่านนี่นะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ครับ
ทำมาหากินจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ
สิ่งใดขอให้สมหวังและไปเที่ยวที่ไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขมาก
มาร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมกันนะคะ
ส่วนวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ออกไหม
เย้บ๊ายบาย
O baile de shortinho pra exibir. O baile de shortinho pra exibir. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ